ทุกงานทุกอาชีพมีความเสี่ยงแต่ความเสี่ยงนั้นต่างกัน
ผมไม่ค่อยสบายใจเวลาที่ได้ยินบอกว่าเป็นงานที่ถนัด
เป็นงานที่ทำมานานเพราะบางทีอาจจะเกิดความชะล่าใจ ยังไงฝากเอาไว้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับใช่ครับ
มาแล้วข่าวเสียวแต่เสียวแบบนี้ไม่ไหว
แต่มันเป็นอุทาหรณ์ที่คือคนที่บ้านอยู่แถวที่มีการก่อสร้างก็ต้องระวัง
คนที่ก่อสร้างจะเสร็จหรือไม่เสร็จไอ้พื้นที่ตรงนั้นคุณก็ต้องดูแล

ดึงไปเลย ดึง ดึงไปดึงไปทีเดียวหลุดแล้วนะ ดึงดึงเลย ดึงออกเลย เออเท่านั้นแน่ เฮ้ย อย่างนี้เลยเหรอ โอ้ย เออ
พี่ถึงยังไม่เล่าไงตอนแรกอะ น้ำแข็งบอกต้องตัดออกตัดออก

โอ้โหเจ้าหน้าที่ศูนย์กู้ชีพขลุงมูลนิธิจังหวัดจันทบุรีครับ
ดึงเหล็กเส้นออกจากหลังเท้าขวาของคุณป้าจำปาอัฐสุนทรท่านอายุหกสิบห้าปีแล้ว
มันเสียบเข้าไปที่หลังเท้านะครับเลือดไม่ออกหรอกเจ็บไหมแต่เจ็บโอ้โหเจ็บไม่ต้องพูดถึง
ป้าเกือบเป็นลมอะญาติต้องคอยประคองเอาไว้อะ
ตอนแรกนะครับเจ้าหน้าที่พยายามใช้ครีมตัดเหล็กออกแต่เหล็กเส้นมันหนาไงนะครับ
แม้จะเป็นเส้นเล็กก็ตามมันก็ยังหนาอยู่ตัดยากแล้วคุณป้าเจ็บไงร้องโอดโอยตลอดเวลา
สุดท้ายนะครับญาติโอ้โหญาตินี่ใจเด็ดถามป้ายัง
ญาติสังเกตว่าเหล็กมันค่อยเลื่อนออกมาแล้วนี่

เจ้าหน้าที่ ดึงเลย บอกงี้เลย
เจ้าหน้าที่ดึงเลยเจ้าหน้าที่ดึงจริงครับคุณผู้ชมฮะ
ใจเดียวมันก็ออกแหละแต่คุณป้าโอ้ยทั้งเจ็บทั้งเสียว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่แปดครับตะบนเกวียนหัก
ญาติญาติเราบอกว่าไอ้เหล็กเส้นนี้มันมาจากไหนอะมันมาจากเหล็กที่ช่างเทพื้นคอนกรีตเนี่ยวางทิ้งเอาไว้ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะป้าก็ออกมารดน้ำต้นไม้ใช่ไหมแล้วก็เดินไปเตะซึกเขาให้นะครับเหล็กก็ทะลุฝ่าเท้าเนี่ยหลังเท้าสิหลังเท้าอย่างที่เห็นนะครับเคราะห์ดีนะครับไม่ไปโดนจุดอื่นที่มันโอ้โหจุดสำคัญหรือว่า
จะออกมากกว่านี้นี่แหละครับก็เอาออกมาได้ครับโอ้แต่ยังไงอย่าลืมไป ฉีดบัตรทยักนะไปฉีดบัตรทยักนะ